ต่อกันที่หนุ่มหน้าใสขวัญใจสาวกันหน่อยดีกว่า

คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าน้องเนี่ยไม่ได้มีดีแค่การแสดงนะ
ร้องพรงร้องเพลงก็ดีเหมือนกันคุณผู้ชม
คือบทบาทใหม่ของน้องกราฟก็ว่าได้
คุณผู้ชมล่าสุดนี้นะคะมาเป็นนักร้องแบบจริงจังนะ
แฟนเนี่ยเตรียมวอร์มหูรอเอาไว้ได้เลย
เขามีท่อนแรปเป็นภาษาอังกฤษที่น้องกราฟเนี่ยเขาภูมิใจนำเหนอด้วยนะพี่ๆว่างี้นะคะ
แล้วก็งานเปิดตัวโปรเจกต์อะไรแบบนี้แฟนคลับก็จัดใหญ่อีกแล้วจ้า
ของขวัญของคนเก่งจัดเต็มไปหมดเลยคุณดูสิ
อันนี้คือมองด้วยตาเปล่านะแบบดอกช่อดอกไม้ที่ทำจากเงินเนี่ยเยอะมาก
มูลค่าที่ฉันไม่กล้านับเพราะคิดว่าน่าจะหลายหลักแน่นอนเป็นแสนแน่นะคะ
ส่วนประเด็นที่ว่านุ่มเกลียนอย่างพี่บอยกรเนี่ยพี่บอยปกรณ์นะฮะ
เคยเอ่ยปากแล้วบอกว่าอยากให้กลับมาขึ้นรถแห่
งานบอลของวิกพระรามสี่ด้วยกันเนี่ย
ฟังความรู้สึกของน้องกราฟกันหน่อยค่ะ

ก็เดี๋ยวพยายามจะซ้อมเอวไปแล้วกัน
เราก็อยากเห็นเหมือนกันทำดีมากค่ะน้องกราฟสนับสนุนนะจ๊ะ

ก็เลยขอคว้าตัวมาถามเซอร์ไพรส์หน่อย
วันคล้ายวันเกิดเนี่ยยังไงของภรรยาที่ผ่านมา
เห็นว่าซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างหรูคุณดูสิคะ
แล้วก็ยังใส่เงินขวัญถุงให้ด้วย
รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพพี่ก๊อฟ
ก่อนหน้านี้เห็นว่าต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนอนไง
เป็นยังไงกันบ้างดีขึ้นบ้างหรือยังไปฟังพี่ก๊อฟค่ะ
คือวันเกิดเบลนี่เป็นอะไรที่ลำบากทุกปี

เป็นเงินสักกี่ล้านคะ

แล้วก็มีเงินในกระเป๋านิดหน่อย
สุขภาพตอนนี้ก็โอเคครับ
เวลานอนแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่เครื่อง

เพราะว่าต้องเช็คเช็คทุกปี ที่พี่ก๊อฟต้องใส่เพราะว่าบางทีเวลานอนเนี่ยมีภาวะการหยุดหายใจไปชั่วคราวนั่นเองนะคะก็ใส่ไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะ ค่ะพูดถึงเรื่อง